ขอเริ่มกันที่ข่าวเศร้านะช่วงนี้ได้ยินกันบ่อยเหลือเกินนะ ใช่ค่ะ
สำหรับข่าวเศร้าของคนในวงการบันเทิงนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณโย่งอาร์มแชร์ต้องสูญเสียคุณพ่อ
พันเอกพิเศษสุรชัยมณีเทศไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
ย้อนกลับไปธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
คุณพ่อนั้นเริ่มล้มป่วยด้วยโรคไขกระดูกเสื่อม จากนั้นค่ะเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
คุณพ่อมีอาการป่วยอีกจึงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
คุณหมอก็พบว่ามีภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำด้วย จึงทำให้เกิดสภาวะการติดเชื้อที่ปอด
และจากครอบครัวไปอย่างสงบเมื่อวานนี้ค่ะ โดยพี่โย่งนะคะก็โพสต์ภาพกอดคุณพ่อ
พร้อมข้อความสุดอาลัยว่านอนฝันดีนะพ่อแล้วสักวันหนึ่ง
เราจะเจอกันใหม่นะครับรักพ่อสุดหัวใจก็มีแฟนๆค่ะ
แล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาร่วมส่งกำลังใจ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับพี่โย่งแล้วก็ครอบครัวเป็นจำนวนมาก
และเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะโดยครอบครัวจะจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพ
เป็นเวลาห้าวันและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ข่าวคราวเรื่องของการสูญเสียในวงการบันเทิง
มีมาบ่อยมากเลยนะคะบันเทิงไทยรัฐต้องแสดงความเสียใจมา